คดีที่มันสะเทือนขวัญจริงกับการฆ่าเนี่ยฮะ

ที่มัดมือไพ่หลัง เออทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยข้อเท้าเนี่ยนะไพ่หลังเอาไว้เนี่ย
โอ้โหล่าสุดนี้ตำรวจเขาต้องไปดูพวกแคมป์แรงงานต่างด้าวอะคุณผู้ชม อะ ค่ะ
แล้วไปเจอเบาะแสหนึ่งแปลกเป็นท่อนไม้
แล้วมีแกะสลักคำว่านี่คือการปล้น
เมื่อวานนี้ตำรวจเขาไปตรวจสอบป่าบริเวณรอบจุดเกิดเหตุ
เจอแรงงานต่างด้าวสิบเก้าคน หลบซ่อนตัวอยู่ในป่านี่ในป่านี้เลยนะ ครับ
คือยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเชื่อมโยงกับกรณีการเสียชีวิตของนายบัตรดลหรือเปล่า
ใช่ฮะอันนี้ยังไม่แน่ใจ
ไปเจอแรงงานต่างด้าวพร้อมกับกระบะคันหนึ่ง
เสียหลักแล้วก็ตกลงข้างทางครับ
เจอคนไทยสองคนด้วยนะเป็นคนขับรถนี่ที่ตกข้างทางไป
จะเอามาเปรียบเทียบกับคราบเลือดในที่เกิดเหตุว่า
มันจะเกี่ยวข้องกับการถูกฆ่าของนายหมัดดนบินสันหรือเปล่า
ต่อมาครับถามชาวบ้านชาวบ้านบอก
เห็นชายปริศนาคนหนึ่งใครก็ไม่รู้นะ
เดินดุ่มอยู่ในหมู่บ้านท่าทางน่าสงสัย
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปจับตัวเอามาสอบสวนอีกหนึ่งคน
แล้วเจ้าหน้าที่ครับปิดป่าเลยนะคุณผู้ชม
ปิดป่าตามล่าแรงงานต่างด้าว
จับเพิ่มมาได้อีกสี่สิบแปดคนตอนนี้
ต้องปูพรมจับไว้ก่อนแหละเอามาสอบสวนดู

ห่างจากจุดที่พบศพนายหมัดดนประมาณหกกิโลเมตร
แต่ว่า สี่สิบแปด คนนี้สภาพหิวโซเลยคุณผู้ชมฮะ
คาดว่าน่าจะโดนนายจ้างทิ้งไว้กลางทางครับ
เพราะพาไปจากพื้นที่ไม่ได้ครับมีเจ้าหน้าที่อยู่
ในช่วงค่ำมาถึงช่วงค่ำแล้วนะ
ตำรวจไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
หลบหนีเข้าเมืองได้กลุ่มใหญ่เลยครับ

ถูกนำมาพักรวมกันไว้อย่างแออัดในบ้านเช่าสองหลัง
พื้นที่หมู่แปดตะบนบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่
นี่ครับอยู่ในห้องพักก็กระจายกันอยู่ตามห้องพัก
มีทั้งหมดสิบสองห้องด้วยกัน
ทั้งหมดนี้มาแอบซ่อนตัวเพื่อรอนายหน้ามารับอีกทีหนึ่ง
รับพาข้ามไปทำงานที่มาเลเซียครับ
ปรากฏว่าในกลุ่ม๑๐๙คนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีบางคนนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแยกไปคนไหนเคยอยู่ในป่าที่เกิดเหตุ
ทั้งหมดจากการตรวจจับเมื่อวานนี้สามชุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่จับแรงงานต่างด้าวรวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนครับ
เบื้องต้นผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่คาดว่า
คนที่ลงมือฆ่านายหมัดดน น่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
เพราะครอบครัวหมัดดนเท่าที่สืบทราบดูไม่เคยขัดแย้งกับใครมาก่อน
ขณะเดียวกันครับจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแคมป์พักแรงงานต่างด้าวเถื่อนในป่า
ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เจ้าหน้าที่เจอท่อนไม้ท่อนหนึ่งคุณผู้ชมนี่
หรือถ้าถอดแยกคำจะออกมาเป็นคำว่าโจรกับคำว่านี่คือการปล้น
ก็เลยเชื่อว่าแรงงานเมียนมาที่เข้ามาพักตรงจุดนี้
น่าจะแกะสลักเอาไว้เพื่อบอกให้แรงงานคนอื่นๆที่จะเข้ามาพักเนี่ย
ให้ระวังโจรด้วยฮะ แสดงว่าเส้นทางนี้น่าจะถูกใช้เป็นแหล่งพักของแรงงานต่างด้าวมานานแล้ว
หรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสงสัยไว้ก็เลยทำให้แรงงานต่างด้าวต้องมาเขียนคำเตือน
เพื่อกลุ่มอื่นๆก็คือบอกต่อๆกันไว้ให้ระวังตัวไว้ครับ ถ้าไม่ได้มีมานานก็แสดงว่าถูกใช้บ่อย อ๋อ
เป็นที่พักของแรงงานเถื่อนฉะนั้น น่าแปลกที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ทำไมทำไมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครับ
ส่วนความคืบหน้าในการแกะรอยตามหาเบาะแสคนร้ายที่ลงมือฆ่านายหมัดดนเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยังคงตามหาหลักฐานสำคัญก็คือมือถือของมาดนมันหายไป
จากรายงานข่าวแจ้งว่ากลุ่มคนร้ายที่ลงมือนั้นเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวประมาณเจ็ดคน
แอบอยู่ในบริเวณจุดพบศพแต่พอหมัดดนเข้าไปในพื้นที่
แรงงานต่างด้าวก็เลยลงมือฆ่าครับหลังจากนั้นโทรหานายหน้าให้ขับรถมารับ
แล้วก็ปิดมือถือของหมัดดนด้วยแถมยังเอามือถือติดตัวไปด้วย
ฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบก็คือ
ต้องไปดูมือถือของแรงงานต่างด้าวทุกคนที่จับมาได้
ว่ามีใครเนี่ย ใช้มือถือที่อาจจะเป็นมือถือของนายหมัดดนหรือเปล่า
เพราะหากมือถือมาดนอยู่ในมือใครคนนั้นนี่แหละโอ้โหน่าสงสัยที่สุดเลยครับ
ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายหมัดดน ทีนี้มีภาพสุดท้ายที่จับภาพหมัดดน
เอาไว้ได้ก่อนเสียชีวิตคุณผู้ชมภาพนี้ครับ นี่เหรอนี่เหรอ นี่นายหมัดโดนนะขี่มอเตอร์ไซค์มา
อยู่ในหมู่บ้านครับ ขับออกจากบ้านในช่วงเวลาบ่ายสามโมงเจ็ดนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
นี่คือภาพสุดท้ายเลยหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นหมัดดนอีกเลย
มาพบอีกทีก็คือเป็นร่างไร้วิญญาณที่ถูกฆ่าฝังดินนั่นแหละครับ โอ้โห น่าจะต้องตามกันยาวเลยนะฮะ ค่ะ อืม